ส่วนคดีนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ที่เมื่อวานเราบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์อุกอาจนะคะ
มีรถของคนร้ายไปประกบรถของสามีภรรยาแล้วก็ใช้ปืนสงครามกระหน่ำยิงใส่
จนรถของเขาเนี่ยเสียหลักไปชนกับต้นไม้ข้างทาง
สามีพระยาคือเสียชีวิตลูกชายเขาที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
อันนี้คือภาพรถที่พุ่งไปชนต้นไม้ข้างทาง
ประเด็นคือตอนแรกเนี่ยตำรวจบอกว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นแบบมือปืนแบบมืออาชีพ
เพราะไม่ทิ้งร่องรอยหลักฐานอะไรเอาไว้เลยแต่มันเริ่มมีหลักฐานเพิ่มขึ้นมาค่ะ
มีคนเห็นเหตุการณ์และมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเป็นภาพอีกมุมหนึ่ง
เบาะหลังเขาขับรถกลับจากทำธุระที่ทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ไปกลับรถ ที่จุดกลับรถตรงถนนสายตรังทุ่งสงอำเภอรัศดาที่อำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
คือก่อนจะถึงบ้านประมาณกิโลครึ่งอะค่ะ ครับ
คือเห็นตั้งแต่ขับรถผ่านกล้องไปใช่ไหมคะแล้วก็ไปกลับรถนะคะ
ช่วงกลับรถเนี่ยแป๊บเดียวแล้วมันมีรถกระบะสีดำเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
รถผู้ก่อเหตุตามลูกศรเลยรถกระบะสีดำยกสูงของคนร้าย
เหมือนกับจอดรออยู่ข้างทางก่อนด้วยนะคะ จอดรอก่อนด้วย
จอดรอก่อนแล้วก็ตามคือเร่งเครื่องตามเลยอะค่ะครับ
พอพ้นระยะกล้อง คนร้ายก็ประกบข้างรถของนายวีรยุทธ์เอาปืนสงคราม
ว่าเป็นเอ็มสิบหก พาดกับกระจกรถแล้วกระหน่ำยิงนะคะ
นายวิรยุทธ์กับภรรยาเสียชีวิตลูกชายเนี่ยบาดเจ็บนี่ค่ะ
แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยนะมีคนเห็นบอกว่าเห็นคนร้ายจอดรถรอ
แล้วก็ขับตามแล้วไปประกบยิงครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์กับภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่มันเหมือนกันเลย
จังหวัดตรังก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายนะคะ
เช้าวันนี้ก็ลงพื้นที่อีกรอบไปหาหลักฐานเพิ่ม
แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
เราได้ข้อมูลจากในทีนามสมมุติอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านที่รับจ้างกรีดยางอยู่ในพื้นที่หมู่สิบสี่

เขาบอกว่าตอนประมาณสี่โมงเย็นใกล้จะห้าโมงแล้ว

เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน

สังเกตเห็นรถกระบะสีดำจอดชิดซ้ายอยู่บนถนน

แล้วก็ในรถเนี่ยเห็นคนนั่งอยู่

คือปิดกระจกแล้วก็จอดรถอยู่แบบนั้น
แล้วพอมีรถฟอร์จูเนอร์สีขาวกลับรถไป
รถกระบะสีดำขับออกเลย
ขับตามฟอร์จูเนอร์สีขาวเลยครับ
เหตุการณ์เนี่ยจำได้ทุกอย่างเพราะ
เห็นจากข่าวแล้วก็เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เห็นรถเขาเลยนึกขึ้นได้ว่า

ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไป
มันคือสิ่งที่เขาเห็นกับตาในวันที่เกิดเหตุ

ค่ะ

ก็ผมไม่ไม่ได้

ไม่ครับ เคยเห็นรถคันนี้มาจอดอย่างนี้ก่อนหน้านี้บ้างไหม?

ครับผม คร่าวๆแล้ว

วันนี้นะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้ติดต่อรับศพจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วค่ะ
ญาติของนายวีรยุทธ์จะนำศพไปไว้ที่บ้านที่หมู่สิบสี่ตำบลควนเมาอำเภอควนเมาจังหวัดตรังห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
ส่วนศพของฝ่ายหญิงครอบครัวจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขาโรที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านเกิดนะคะ
เราได้คุยกับพ่อของนางสาววราพรค่ะคุณพ่อสุพัฒน์อายุหกสิบ
พ่อบอกว่าลูกสาวกับลูกเขยก็แค่เด็กในพื้นที่ทำงานเป็นพ่อค้าแม่ค้ารับซื้อน้ำยางตามสวนยางพารา
พ่อไม่รู้จริงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรลูกสาวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ตอนที่อยู่กับนายวิรยุทธ์สามีทั้งคู่เนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันผิดกฎหมายเลย
พ่อให้ข้อมูลตรงกับคุณแม่เมื่อวานนี้เลยค่ะ
พ่อบอกว่าลูกสาวพ่อเนี่ยเคยพูดว่าช่วงนี้มีคนตามฆ่า
แต่ไม่รู้ว่าตามฆ่าใครไม่รู้ว่าตามฆ่าลูกสาวพ่อหรือลูกเขย
เมื่อวานแม่ก็บอกแบบนี้วันนี้พ่อก็บอกตรงกัน
ก่อนเกิดเหตุมีรถกระบะสีดำก็คือคันที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
เคยขับมาปาดหน้าเหมือนกับมาดูว่ามีใครอยู่ในรถหรือไม่
นี่นะคะแล้วคนขับอะเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า
พ่อบอกว่าก็เคยบอกลูกสาวแล้วว่าให้ระวังตัวนะ
อย่าเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียว
แต่ลูกสาวบอกว่ามีคนเที่ยวตามอยู่ครับ นานหรือยังครับที่ลูกสาวบอก ประมาณ สัก
ไม่บอกว่ารถอะไร วันที่วันที่แปดครับ

ดูข่าวมาตลอดอยู่บ้านผมก็เป็นผู้ช่วยผมต้องดูแลเรื่องยาเสพติดไม่ไม่มีครับ
ไม่เกี่ยวครับ ไม่รู้ว่าลูกเราโดนก่อเหตุอย่างนี้เราลักษณะยังไง ครับ
ครับถ้าเหตุการณ์อย่างนี้ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการโดยเร็วครับ
เพราะเหตุการณ์นี้สะเทือนขวัญ เสียใจกันมากครับพี่น้องทุกคน
คุณผู้ชมคะมันมีอีกประเด็นนึงที่บอกว่าเอ๊ะเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
เพราะว่าสามีพระยาคู่นี้ค่ะเคยเลิกรากันไปต่างฝ่ายต่างมีแฟนใหม่
แล้วกลายเป็นว่าทั้งคู่เลิกกับแฟนใหม่แล้วกลับมาคบกัน
แล้วมาอยู่ด้วยกันแค่สิบสี่วันแล้วก็เกิดเรื่อง
เรื่องนี้นะคะคนในครอบครัวบอกว่าไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เรื่องชู้สาวลักษณะนี้หรอก
เพราะว่าอดีตคนรักของทั้งคู่เขาก็มางานศพ
เขาก็มาแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
และทีมข่าวของเราได้คุยกับในต้อยวัยสี่สิบ
เป็นอดีตคนรักของนางสาววราพรค่ะ
เขาก็บอกว่าเขายังเป็นห่วงอยู่ตลอดนะคะ
เสียใจมากที่นางสาววราพรมาจากไปแบบนี้
คือเขาเนี่ยพบรักกันปลายปีที่แล้ว
แต่งงานกันอยู่ด้วยกันได้แปดเดือน

แล้วฝ่ายหญิงก็มาคืนดีกับนายวิรยุทธ์นะคะ
สาเหตุที่เลิกก็เพราะว่าตอนอยู่ด้วยกันเนี่ย
ฝ่ายหญิงเขายังเป็นห่วงนายวีรยุทธ์ตลอด
ก็เลยหลีกทางให้ทั้งคู่เขากลับไปคบกัน

จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก

ระหว่างที่คบก็ไม่เคยเห็นตัวฝ่ายหญิง

หรือว่าไปมีปัญหาทะเลาะอะไรกับใครเลยนะคะ
มีอะไรใดทั้งสิ้น การแยกทางกันก็เป็นการแยกทางกันด้วยดี ด้วยดีครับด้วยดีเป็นการแยกทางกัน

แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมาย
มาลงโทษให้ไวอะไรอย่างนี้ไหม ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
อยากอยากให้เขามาอยาก

ยังรักเขาอยู่เสมอ
ไม่ว่าเขาจะมาเป็นตัวตนมาเป็นในฝันมาแบบไหน

ได้บอกได้ว่าใครทำหรือทำยังไงเนาะ
คนรักยังถึงขั้นที่บอกว่าอยากให้ผู้เสียชีวิตมาเข้าฝัน
อยากจะให้มาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ทางพนักงานสอบสวนสพรัศดา
ก็เรียกคุณพ่อของนายวิรยุทธ์
และคนในครอบครัวมาคุยเพิ่ม
เพื่อหาปมขัดแย้งระหว่างนายวิรยุทธ์กับคนที่ปองร้าย
ที่เหมือนกับว่าจะมาลอบฆ่าที่เขาสังเกตกันนะคะ
ทีนี้ค่ะการตามตัวคนก่อเหตุนะคะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าตอนนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ทางผู้บัญชาการภาคเก้าค่ะก็เตรียมจะลงพื้นที่
ลี่คลายคดีด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยววันจันทร์สิบสามกันยายน
ก็จะลงพื้นที่เพราะว่าหลักฐานมันค่อนข้างน้อย
คนร้ายไม่ค่อยทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้เลย
มันก็อุกอาจมากนะ ยังไงต้องตามจับให้ได้นะครับ ใช่ค่ะค่ะ